ต่อกันที่ข่าวดีของ คนตั้งคัน

ถ้าผ่านไปแถวจังหวัดตรังมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับคนท้องเท่านั้นนะคะครับ
รับประทานเต้าหู้น้ำเต้าหู้ฟรีนะคะ
เปิดขายอยู่กลางเมืองย่านตาขาวค่ะ

ผมเห็นมันมีมีประโยชน์มากครับสำหรับคนท้องคนที่กินน้ำเต้าหู้มันมีประโยชน์มากๆ

ใช่ครับ มันมีประโยชน์แข็งแรงด้วย ผมเองก็มีลูกสี่คนแล้ว ฮ่าฮ่า

ก็ตัวเองมีลูกเยอะแบบนี้นะคะ
ถึงได้เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ไปด้วยค่ะ
คุณพาคินต้นตระกูลทรัพย์อายุ สามสิบสาม ปี
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าตีน้อยค่ะ

แต่ว่าไปได้ภรรยาเป็นชาวอำเภอ

ประกอบอาชีพขายน้ำเต้าหู้มากว่า สิบสอง ปีแล้ว

รับน้ำเต้าหู้ฟรีวันละหนึ่งถุงจนคลอด
ใช่ค่ะนี่เป็นภาพติดประกาศหน้าร้านให้หญิงตั้งคันไม่
จะอายุคันกี่เดือนสามารถไปรับน้ำเต้าหู้ฟรีที่ร้านได้ทุกวัน
และยังจะให้ฟรีแบบนี้ไปจนกว่าคลอดอีกด้วยนะคะ
คุณพาคินบอกว่าหลังข่าวกระจายออกไปตอนนี้แต่ละวัน
มีหญิงตั้งคันไปรับน้ำเต้าหู้ที่ร้านประมาณ เก้าถึงสิบ คน
คิดเป็นเงินวันละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาท
บางคนนี่ท้องอ่อนแต่บางคนก็ใกล้คลอดแล้วนะคะ

เพราะว่าน้ำเต้าหู้ไม่มีพิษไม่มีภัยใดค่ะ
ส่วนคนท้องบางรายที่ไปซื้อครั้งละหลายถุง

แต่ว่าซื้อหลายถุงก็แถมเพิ่มไปให้
นอกจากตอนที่ภรรยาท้องก็ให้ดื่มน้ำเต้าหู้ทุกวัน
จนทำให้ลูกทุกคนมีผิวพันธุ์ดี
และสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์

ค่ะสำหรับร้านอ๋องน้อย
เต้าหู้จะเปิดขายตั้งแต่บ่ายสามจนถึงสองทุ่ม

แต่ว่าในหนึ่งสัปดาห์ขอพักหนึ่งวัน

ปกติจะมีลูกค้าทั้งประจำแล้วก็ขาจรค่ะ
สำหรับไอเดียนี้คุณพาคินบอกว่าได้มาจากเพื่อนๆนะคะ
ซึ่งขายน้ำเต้าหู้อยู่ที่สมุทรประการ
จัดโปรโมชั่นให้คนท้องแบบนี้เลยค่ะ
ตัวเองเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีก็เอาไปทำบ้าง

และได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี

ยืนยันว่าจะทำแบบนี้ตลอดไปค่ะ
นางสาวอนุสราจันเกตอายุสิบเก้าปีมีอายุคันแปดเดือน
กล่าวว่าได้รับน้ำเต้าหู้ฟรีจากร้านนี้ทุกวัน

บอกอร่อยเข้มข้นแถมเจ้าของร้านใจดี
เมื่อก่อนไปอุดหนุนซื้อน้ำขิงร้อนให้กับพ่อดื่มเป็นประจำ
จนตัวเองท้องเห็นประกาศให้คนท้องรับน้ำเต้าหู้ฟรี
ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ร้านนั้นจัดกิจกรรมดีแบบนี้
เพราะว่าช่วยส่งเสริมให้ทั้งแม่และก็ลูกมีสุขภาพดี

แล้วก็มีสูตรหนึ่งที่น่าทานเหมือนกันน้ำเต้าหู้ผสมน้ำมะนาว

เป็นของคุณหมอท่านหนึ่งที่โรงพยาบาลเอกชัยที่สมุทรปราการนะฮะ

เมื่อให้เอาไปใช้ทำประโยชน์ทางธุรกิจนะครับ
แต่ว่าเขามาให้ทางคนไข้ได้ทานกัน
โอ้โหยอดเยี่ยมมากนะน่าชื่นชมนะครับ

สำหรับ ปกติที่ทานน้ำเต้าหู้แล้วก็รู้ว่ามีประโยชน์อยู่แล้วใช่ครับ

ลองดูลองดู ลองปรับสูตรดูนะฮะ